ภาคใต้ช่วงปลายปีเนี่ยต้องระวังกันเยอะ

โดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงที่ว่าน้ำท่วมเวลาฝนตกหนักเนี่ยนะครับ
เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับ
ลงพื้นที่ไปประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
รวมทั้งประจวบคิริขันด้วย

คือเดิมเนี่ยเครื่องจะต้องไปลงที่สนามบินของนครศรีธรรมราช
ก็เลยต้องเปลี่ยนเครื่องไปลงที่สุราธานีนะครับ
แล้วก็เดินทางด้วยรถมาต่อที่นครศรีธรรมราชนะครับ

ไปถึงก็ได้ไปพูดคุยกับประชาชน
กับส่วนราชการต่างด้วยนะครับ
นายกกล่าวกับประชาชนที่ศูนย์ประสานการพัฒนาพื้นที่รุ่มน้ำปากพนัง
เนื่องมาจากพระราชดำริ
โดยบอกว่าตลอดการเดินทางมีฝนตกหนักมาก
แต่ก็ต้องมาเพราะเป็นห่วงประชาชนที่รอคอยอยู่
ซึ่งปริมาณน้ำในปีนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน ล้านลูกบาทเมตร
ใกล้เคียงกับปีห้าสี่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร
ท่านคงเล่าถึงสถานการณ์น้ำท่วมภาครวมในพื้นที่ภาคกลางกับภาคเหนือด้วยนะครับ ค่ะ
แต่รัฐบาลสามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างเป็นระบบ
จึงช่วยให้พื้นที่เศรษฐกิจสำคัญไม่ได้รับผลกระทบ
แต่ประชาชนนอกคันกั้นน้ำอาจได้รับความเดือดร้อนบ้างจากการระบายน้ำ
ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณทั้งสิบสองทุ่งรับน้ำที่เสียสละอยู่
อันนี้คือภาคกลางภาคเหนือภาคอีสาน
ส่วนภาคใต้พลเอกประยุทธ์บอกว่า
ชาวภาคใต้ก็ต้องพร้อมรับมือ
ส่งผลกระทบและเกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่
ขอให้ประชาชนเตรียมตัวในการปฏิบัติตามคำเตือน
และติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างใกล้ชิด
นายกก็ได้ถามประชาชนนะว่าสู้ไม่สู้
ชาวบ้านก็ตะโกนพร้อมกันว่าสู้ด้วย

นายกรัฐมนตรีก็ยังได้เยี่ยมชมนิทัศกาล

ก่อนที่จะถ่ายภาพร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบสี่ จังหวัดภาคใต้และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ประชุมบริหารจัดการเรื่องของน้ำให้เป็นระบบ
แผนป้องกันเตือนภัยและอพยพช่วยเหลือ
จากนั้นก็เดินทางต่อไปยังวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร
เพื่อสักการะพระบรมธาตุ
ก็เป็นวัดชื่อดังในนครศรีธรรมราชแล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพมหานครค่ะ
สัปดาห์นี้นี่เป็นสัปดาห์ที่นายกลงพื้นที่นะ
ดูเรื่องน้ำท่วมดูเรื่องสภาพอากาศตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลยก็คือไปอ่างทอง
วันอังคารมาขอนแก่น แล้วก็ปิดท้ายปลายสัปดาห์เมื่อวานนี้ไปที่นครศรีธรรมราชนะคะครับ